สำหรับตำแหน่งสวยและรวยมากนาทีนี้ต้องยกให้กับดีเจนุ้ยพิธีกรคนเก่งของเรา
เพราะว่าตอนนี้งานชุกเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกรงานละคร
รวมไปถึงงานดีเจโอ้โหมารุมตุ้มชีเยอะมาก
ก็ไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนก็เลยซื้อรถหรูอย่างพอร์ตมันซะเลย
เขาว่ากันว่าราคาเนี่ยแตะยี่สิบล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
แต่งานนี้นอกจากเรื่องความสวยหรูและสนุนราคาของรถ

และอีกมากมายหลายคนถึงกับร้องว้าวแล้ว
ยังมีอีกหลายจุดที่คนพากันโฟกัส
นั่นก็คือเลขทะเบียนรถป้ายแดงนี่แหละค่ะ
ในช่วงใกล้วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลแบบนี้
เห็นแบบนี้ต้องบอกว่าเข้าทางนักเสี่ยงโชคจริงเลยนะคะ
นับถอยหลังอีกเพียงไม่กี่วันวันศุกร์นี้
ก็จะถึงวันที่เราจะมาร่วมรุ้นผลรางวัลกันแล้วนะคะ